การนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนได้โดยเฉพาะคุณผู้หญิงด้วยนะฮะ คือ ค่ะ
ยังไงเนี่ยอย่าไปประมาทนะหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเธอเป็นสาวโรงงานเธอ
ทะเลาะกับแฟนแล้วก็เลยหนีออกมาตอนที่ฝนตกด้วย ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นบอกเดี๋ยวจะ
ช่วยพาไปส่งจะไปที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะเปิดห้องให้พักก่อนหลบฝงหลบฝนสุดท้าย
จะถูกลวนลามนะฮะ เธอบอกแฟนแฟนมารับแฟนมาช่วยสุดท้ายหนักเข้าไปอีกแฟนถูกยิงบาดเจ็บ เอาไปดู ค่ะ อืม

นี้เนี่ยเราสอบถามไปยังแฟนสาวของผู้บาดเจ็บนะน้องอายุสิบเก้าปีบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อ

ออกมาจากบ้าน แล้วระหว่างทางเนี่ยฝนมันตก
แวะหลบฝนข้างทาง จากนั้นมีผู้ชายสามคน
ขี่จักรยานยนต์มาสองคันนะมาถามเธอว่าเออ
เป็นอะไรทำไมมาอยู่ข้างทางเธอเลยบอกว่าทะเลาะกับแฟนมา
จะไปหาพี่ชายที่บ่อวินแต่ไปไม่ถูก
ไม่รู้แถวนี้มีโรงแรมให้พักก่อนหรือเปล่า
ผู้ชายสามคนนั้นก็เลยบอกว่ามีเดี๋ยวจะพาไปส่ง
มันไกลนะโอ้โหเนี่ยโรงแรมอยู่นู้นศรีราชา
แล้วค่าห้องเนี่ยแปดร้อยด้วยเดี๋ยวออกให้ก่อนก็ได้
เธอจะได้มีที่พัก แล้วก็ทำทีเหมือนกับ
เปิดห้องให้เธอแล้วก็ไปกันหมดกลับไปกันหมดสามคน
ผ่านไปยี่สิบนาทีมีย้อนกลับมาคนนึงมาเคาะประตูเรียกเธอ
อ้างว่ากลับไปบ้านแล้วบ้านล็อกเข้าบ้านไม่ได้
เธอบอกเธอก็เกรงใจเห็นเขาจ่ายค่าห้องเอาไว้ให้
เธอก็เลยบอกเอาเข้ามาพักก็ได้แต่ว่าให้อยู่ตรงโซฟาเท่านั้นนะ
เธอบอกเธอเริ่มไม่ไว้ใจแล้วเธอก็เลยส่งแชท
โลเคชั่นไปให้พี่สะพ้ายกับแฟนหนุ่มของเธอ ว่าเออเธออยู่ตรงนี้
พักเดียวฮะไม่นาน คนที่บอกบ้านเข้าไม่ได้ล็อกเนี่ย
มานั่งอยู่ตรงโซฟาเนี่ยมาถึงตัวเธอมาลวนลามนะ
มาจับแขนมากอดมาหอมมาพูดประมาณว่าจะให้เธอเนี่ย
กับแฟนแล้วมาเป็นแฟนเขาเธอก็ทำใจดีสู้เสือก่อน
ไม่เอะอะโวยวายแต่รู้แล้วว่าพี่สะพ้ายกับแฟนของเธอกำลังมา
สุดท้ายพี่สะพ้ายกับแฟนของเธอมาถึงแล้วก็ตะโกนเรียกอยู่นะฮะ
ที่นอกห้องเธอตัดสินใจวิ่งออกมาเปิดประตูออกมาเลยนะ
ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็โทรไปเรียกเพื่อนมา แล้วฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุ
พอเพื่อนมาถึงเนี่ยมาไล่ยิงแฟนเธอแฟนเธอถูกยิงเข้ากระสุน
เข้าชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัดนะฮะแล้วคนพวกนี้ก็ยิงขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด
รุมกระทืบแฟนเธอต่อด้วยจนได้รับบาดเจ็บ

ใช่ค่ะคือไว้ใจใครไม่ได้จริง